จริงค่ะเกิดขึ้นจริงในชีวิตจริง
คุณผู้ชมยุคนี้แหมจมูกก็ต้องแยงค่าแรงก็ถูกแถมน้ำมันก็แพง
พี่พลาดอีกแล้ว

พี่คิดว่ามันจะลงอีกพี่ก็เลยยังกักไว้

พี่พี่เข้าใจเข้าใจว่ามันจะลงเพราะว่าวันที่สิบห้ากับสิบเจ็ดมันเพิ่งลงไปอะสี่สิบสตางค์กับหนึ่งบาทใช่ไหม
ปรากฏว่าเมื่อวานกับวันนี้ขึ้นรัวค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานหกสิบสตางค์ต่อลิตรเมื่อเช้าตีห้า หกสิบสตางค์ต่อลิตรทันไหมคะ?

กันนะคะคุณผู้ชมดูราคาน้ำมันปรับใหม่

เราได้เห็นราคาน้ำมันเบนซินเนี่ย
ลิตรเกือบร้อยอะ

คุณผู้ชมไล่เลียงไปเลยนะคะท่านเติม
ประเภทน้ำมันแบบไหนดูเอาเองค่ะดูให้ปวดใจเล่น
แล้วดูตอนนี้สิคะ สามสิบสองบาทสิบสี่สตางค์ต่อลิตร
แต่ว่าราคาน้ำมันดีเซลคงเดิมนะคะไม่ให้เกินลิตรละสามสิบบาท
อืม ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสี่สตางค์ค่ะคุณผู้ชมราคาเช้านี้เน็ตๆเลยนะคะ
ใจเรื่องน้ำมันแล้วมาปวดใจเรื่องของราคาสินค้าเกษตรกันต่อค่ะ
มะนาวพี่เบิร์ตชอบทำกับข้าวใช่ไหม มะนาว
ว่าไง มะนาวกำลังจะแพงแล้วก็แพงแล้วด้วยค่ะเห็นไหมคะ
ถุงหนึ่งเนี่ยสามลูกเมื่อก่อนเนี่ยถุงเนี่ยจะต้องมีสี่ลูกสิบบาท
ตอนนี้ลดไปหนึ่งลูกสามลูกสิบบาทนี่ขอนแก่นนะคะขอนแก่น
หายไปลูกหนึ่ง หายไปลูกหนึ่งโอ้โหลูกหนึ่งก็บีบน้ำได้เยอะนะ นะคะ ใช่
เมื่อวานเพิ่งทานน้ำพริกเองแล้วใช้น้ำมะนาวสดด้วย
คุณผู้ชมหันไปใช้มะขามเปียกแทนก่อนละกัน
ไม่ได้ไม่เข้าไม่เข้า ถ้าน้ำพริกมะขามไปอย่าง ไม่เข้านะ
แล้วอะไรนะปลากระพงนึ่งมะขามเปียกของพี่
เออหรือว่าจะลองทำดู ต้องเปลี่ยนสูตรนะครับ
ราคาพริกแดงจินดาคุณผู้ชมไปดูหน่อย
ใกล้จะหน้าร้อนแล้วปกติราคาพืชผลการเกษตรจะแพงขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องของผักใบมันจะเสียหายได้ง่าย
ราคาพริกแดงจินดาราคายังปกตินะคะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาท
พริกขี้หนูสวนกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
แต่ว่าคาดว่าเมษาหน้าร้อนนี่แหละค่ะ
ราคาผักจะปรับขึ้น
ย้ำอีกรอบหนึ่งยุคนี้นะคะจมูกก็ต้องแยง
ค่าแรงก็ถูกของก็แพง
โอ้แล้วผมชอบกินน้ำผึ้งมะนาวด้วยเดี๋ยวเช้าวันนี้ไป
น้ำผึ้งมะขามเปียก ลองดู สูตรใหม่ อาจจะแสบคอหน่อยนะ